ร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เราบอกกันทุกวันอยู่แล้วแต่ละร้านเปลี่ยนเปลี่ยนไป
วันนี้ไปกินกาแฟร้านนี้กันบ้างดีกว่า
กาแฟชะมดที่อร่อยชะมัด
คนรักกาแฟครับไม่ควรพลาดกับการดื่มดำความหอม
รสละมุนด้วยกาแฟชะมดในยามเช้า

ใครสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้เลยทางช่องทางที่เราขึ้นหน้าจอนี้เลย

ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทร้านของคุณนะคะ
ใช่แล้วค่ะพวกเราก็จะรีวิวโปรโมทสินค้าให้กับคุณผู้ชมแบบฟรี
แล้วก็จะจับมือก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยกันกับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด